วัดหลายวัดเนี่ยก็มีความสวยงาม
วัดบ้านดิฉันเนี่ยมีวัดล้านขวดนะ
คือเอาขวดมาทำเป็นอุโบสถอะไรสวยงามเลย
ส่วนที่กำแพงเพชรก็มีเหมือนกัน

แทนที่จะทิ้งเป็นขยะเอามาประดับประดาษตกแต่ง

ไปค่ะไปดูกันที่นี่นะคะที่บ้าน
เลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่สองตำบลลานดอกไม้ตกอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ไปเจอกับนางสาวปราภารวีเหลี่ยมเคลือบก่อน
เธอเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะคะ

เนี่ยค่ะนำขวดเปล่าจากเครื่องดื่มที่ชาวบ้านทิ้งเนี่ย
เอามาตกแต่งเป็นของฝากของที่ระลึก
จะได้เอามาจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ
โดยนางสาวปภารวีบอกว่าเห็นขวดเปล่าของเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง
ที่คนดื่มแล้วก็โยนทิ้งถังขยะเนี่ย

ก็เลยเก็บมา ล้าง ทำความ สะอาด นะคะโอ้ โห เล่นเกม นี้ไม่ ต้องบ
เสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งสนิทเลย
จากนั้นก็นำมาประดิษฐ์ประดอยตกแต่งสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการตกแต่งด้วยของต่างๆเนี่ยตามความคิดสร้างสรรค์
ถือว่าให้เป็นของสวยงามใช้เป็นของฝากของที่ระลึกได้เก๋ไหมเก๋ไหม

นะคะซึ่งผลงานต่างเหล่านี้ที่นำมารีไซเคิลก็สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนได้เป็นอย่างดี

ถูกต้องตอนนี้นะในกลุ่มที่รวมตัวกันก็มีถึงห้าคนเป็นการรวมกลุ่มคิดกันเองคน ที่มีแนวคิดเหมือนกันชอบเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะคะครับ
แล้วก็ทำผลงานออกมาเนี่ยเยอะแยะเลยเพราะว่ามีลูกค้าให้ความสนใจสั่งซื้อกันถึงสามร้อยชิ้นคุณ

จริงแล้วยังมีออเดอร์รออีกถึงเจ็ดร้อยชิ้นเลยค่ะ
ผลตอบรับถือว่าดีเกินคาดเลยนะ
หมายเลขศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ หกนะคะหรือว่าศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์เนี่ยเอามาใส่เป็นแบบ งานโชว์แบบนี้ก็เก๋

จากขวดธรรมดานะคุณนะจับมาแต่งตรงแต่งตัวแล้วดูเก๋มีราคาขึ้นมาทันที

ก็ดีเหมือนกันนะคะฝากคุณซื้อแล้วก็จ่ายตังค์ให้ด้วยเลยละกัน